ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของกระเป๋าผีสิงที่สนบางขุนนลนะครับเป็นกระเป๋าที่ว่ากันว่าโอ้โหพากันหลอนไปทั้งโรงพัก
เขาบอกว่าเฮียนมากนี่ผ่านไปนับนิ้วกี่ปีแล้วเจ็ดปีใช่ไหมคะจากปีห้าห้าจนนี่หกสอง
ที่คดีฆ่าหันศพจบลงไปเนี่ยนะผู้ต้องหาก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เคยไปตรวจสอบนะ ค่ะ ก็ไม่มีใครบอกว่าเคยเจออะไรนะ ก็เล่ากันไปปากต่อปากอะ เนี่ยใบเนี้ย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เคยมีคดี ทางภรรยาเนี่ยฆ่าสามีตัวเองนะครับฆ่าหันศพนะผู้ต้องหาคือนางสาวพรสุรีดีแผ่ว
อายุสามสิบหกปีนะครับคลุ้มคลั่งอ้างตัวเองเป็นร่างทรง ฆ่าสามีคือนายประสิทธิ์ศรีสมบุญญานนท์
อายุสี่สิบเจ็ดที่ป่วยเป็นอมพลึกหั่นศพนะแยกชิ้นส่วนยัดใส่กระเป๋าเดินทางใบนี้ไปทิ้งคลอง
ตำรวจก็ตามตรวจสอบดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วก็เอากระเป๋าใบนี้มาเก็บเอาไว้ที่สอนอบางขุนนลนะ
ตั้งแต่ปีห้าห้าผ่านมาจนถึงปัจจุบันเอาละแม้ว่าจะไม่มีใครยืนยันอย่างชัดเจน
ว่าเจออะไรไม่เจออะไรอาถรรพ์ลี้ลับอะไรยังไงแต่เพื่อความสบายใจนะครับ
เพราะว่าก็ว่ากันไปปากต่อปากจนคนเขากลัวไปหมดเนี่ยอยู่บนห้องน้ำที่ชั้นสี่ไม่ได้ใช้แล้วนะ
บนชั้นเนี่ยของทางสนบางขุนนลเนี่ย วันนี้ทางตำรวจก็เลยจัดการเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ
เผาซะเลยนะเพื่อความสบายใจเอาให้ถูกต้องด้วยตามขั้นตอนนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสำเริงอำพันธองภูมิกับการสอนอบางขุนนล
มอบหมายให้เจ้าหน้าที่นำกระเป๋าเดินทางใบนี้ที่เป็นของกลางคดีฆ่าหันศพ
ไปเผาที่วัดเจ้าอามแขวงบางขุนนลเขตบางกอกน้อยเผาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะเผาเมื่อวานนี้นะครับการเผาทำลายกระเป๋า
ก็นิมนต์พระมาทำพิธีจุดทูบเทียนบอกกล่าวดวงวิญญาณ
นำสายสินมาพันรอบกระเป๋าแล้วก็นำไปที่เมนเผาศพ
มีการสวดอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ที่ถูกฆ่าหันศพอยู่ในกระเป๋าวางดอกไม้จันทร์ทำพิธีเผา
เหมือนกับชาปนกิจทุกอย่างเลยนะครับ
คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้
ก็เดินทางไปที่โรงพักบางขุนนลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขึ้นไปที่ชั้นสี่พบว่าบรรยากาศก็ยังเงียบเหงาเหมือนเดิม
เพราะว่าชั้นนี้เขาไม่ได้ใช้งานมีห้องต่างนะครับที่ไม่ได้ถูกใช้งาน
ไม่มีเจ้าหน้าที่มาทำงานที่ชั้นนี้นะครับ
บริเวณห้องเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดในห้องน้ำบนชั้นสี่
จุดที่เคยเก็บกระเป๋าไว้ก่อนหน้านี้
ยังมีคราบสีดำที่พื้นลักษณะคล้ายเป็นร่องรอยของกระเป๋าที่เคยวางเนี่ยอยู่นะ
แต่ว่ากระเป๋าไม่อยู่แล้วนะครับ
พันตำรวจโทพรชัยศรีมุนสารวัตรสอบสวนสนบังรักษ์
ที่เคยเป็นเจ้าของคดีฆ่าหันศพเมื่อปีห้าห้า
ตอนนี้อยู่สอนอบังรักษ์แล้วนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยเคยอยู่สอนอบังขุนนล
แต่ปีห้าห้า ท่านทำคดีนี้
หลังเกิดคดีฆ่าหันศพมีผู้ต้องหา ซึ่งผู้ต้องหาได้ยัดชิ้นส่วนศพไว้ในกระเป๋า
เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่นำกระเป๋าของกลางมาเก็บไว้ที่โรงพักสนบางขุนนลตอนแรก
นำกระเป๋าไปเก็บไว้ที่ห้องขังด้านล่างปรากฏว่ามีเหตุการณ์แปลกประหลาด
มีดาบตำรวจนายหนึ่งปฏิบัติหน้าที่สิบเวรหน้าห้องขัง
เห็นกระเป๋าเดินทางใบนี้หมุนรอบตัวเองได้หลายรอบ
ทำเอาดาบตำรวจนายนั้นอยู่ไม่ได้ต้องออกไปนั่งหน้าโรงพักทั้งคืน
นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าประหลาดจากฝ่ายสืบสวนที่อยู่ชั้นสามของโรงพัก
ไม่ว่าใครก็ตามที่เดินขึ้นไปบนชั้นสี่มักจะรู้สึกขนลุกแปลก
เมื่อต้นเดือนธันวาคมสองห้าหกหนึ่งมีตำรวจภูทรภาคเจ็ด ยี่สิบกว่านาย
มานอนพักเพื่อรอปฏิบัติหน้าที่ ก็มีหลายคนเจอเรื่องชวนขนลุก
ช่วงเช้ามืดขณะที่อาบน้ำอยู่บนชั้นสี่ของโรงพัก
ที่เก็บกระเป๋าอยู่ด้วยนะบนชั้นนี้ทุกคนต่างได้ยินเสียง
คล้ายคนเดินไปมาบริเวณหน้าห้องน้ำเมื่อเรื่องถูกเล่ากัน
แบบปากต่อปากต่อไปก็เลยไม่มีใครกล้าขึ้นไปที่ชั้นสี่อีก
กระทั่งล่าสุดมีการนำกระเป๋าไปเผาทำลายตามความเชื่อ
เพื่อเรียกขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่
จะได้ทำงานกันได้อย่างสบายใจ
มีแต่ได้ยินลูกน้องหรือว่าเจ้าที่ตำรวจ
เขามาเล่าให้ฟังว่าเขาเคยเห็นแปลกขึ้นมาชั้นสี่
แปลกก็คือหนึ่งเวลาเดินก็จะมีคนเดินตามอย่างนี้
แต่สารวัตรก็ไม่เชื่อ
ตามแล้วก็เวลาเดินขึ้นมาตอนคืนเดินคนเดียวอย่างนี้
คือจะมีคือมีความรู้สึกว่าขนลุกอะ
แต่ว่าอันนี้เราเราไม่เคยเจอกับตัวเอง
เจ้าที่ตำรวจบางนายก็เหมือนขี้กลัวขี้กลัว
แต่ว่าถ้าเกิดว่านำไปทำลายแล้วก็น่าจะไม่กลัวแล้ว
คือบางนายก็อาจจะไม่ได้เห็นจริง
แต่อาจจะมีความรู้สึกไงเพราะว่ากระเป๋ายังอยู่ไง
คือเหมือนพอได้ยินเรื่องมาด้วยรู้เหตุการณ์ด้วย
แล้วบางทีก็มันก็ขนลุกขนลุกเองอะ
แต่ความจริงก็ไม่มีใครแบบเจอจังแบบอะไรอย่างนั้นหรอก
อันนี้เป็นภาพคดีเมื่อปีห้าห้าตอนนั้นน่ะ
ทีนี้กระเป๋าของกลางยังเก็บอยู่แบบนั้นไง
ไม่มีใครเอาไปจำหน่ายทิ้งเอาไปทำลายทิ้ง

คือจนผู้ต้องหาเนี่ยพ้นโทษออกมาแล้วนะ คดีนี้

ก็สบายใจกันแล้วตำรวจจะได้เข้าเวรกันอย่างแข็งขันสักทีนะคะ